พี่คะค่ารักษาแบบนี้ค่ะมีอะไรบ้าง

อันนี้ข้าวกล้องหอมมะลิใหม่

ของผมข้าวไรเบอรี่ครับผม
อันนี้หนึ่งกิโลกรัมครับผม

น้อยกว่าไง เขาสองกิโลกรัมนี่หนึ่งกิโลกรัม อ่า

โอ้ยยิ่งน้อยยิ่งแพง
ของผมถูกกว่า ของผมถูกกว่าผมไม่เยอะถูกอะถูก

เอาล่ะ ข้าวหงทองทั้งสามแบบแตกต่างกัน
น้ำหนักเนี่ยบอกเลยค่ะว่าสองถุงแรกนะคะ

หรือว่าข้าวกล้องหอมมะลิใหม่สองกิโลกรัม
ส่วนไลเบอรี่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ใช่ ปกติข้าวกล้องข้าวข้าวกล้องหอมมะลิใหม่ ไม่เบื่อเหรอ
หรือข้าวไร้เบอรี่หรือว่ากินข้าวขาวปกติ

ขอเวิร์บสะเดาเป็นข้าวกล้องหอมมะลิใหม่ข้อสองค่ะ
เขายังไม่ได้ตอบข้อสองเลย
นะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นอันนี้

นุ้ยตัวพี่นุ้ยเองมีความคิดเห็นแตกต่างไหมคะ?
ตัวพี่เองเนี่ยนะพี่ว่าสีแดงๆอะ มันจะถูก

อันนี้เป็นข้าวกล้องถึงจะหอมมะลิยังไงก็ถูกกว่า
สมัยก่อนเนี่ยข้าวแดงอาจจะถูกจริง

แต่ยุคนี้ไม่แน่ใจ
อะแต่คุณตอบว่าข้าวกล้องหอมมะลิใหม่สองกิโลกรัม

เป๊กจะเฉลยที่อันแรกที่คุณไม่ได้เลือก
ข้าวกล้องหอมมะลิแดงสองกิโลกรัมราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยที่ข้าวกล้องหอมมะลิใหม่สองกิโลกรัมที่คุณเลือก

คุณแต่นี่ข้าวไลฟ์เบอรี่นะ
เปอร์เซ็นต์ หนึ่งกิโลกรัมต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าบาท

ให้แพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าบาทกันแล้วกันคุณอ๊อฟแอฟ
และราคาข้าวไลเบอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท Yes yes yes yes

หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ เฮ้ยเก่งมาก
ป๊บเดียวพี่นุ้ยผ่านไปพริบตาเดียวเองอะ
นี่ยังไม่ทันอะไรเลยครึ่งทางแล้ว
เขาไม่ได้เดานะเขาวิเคราะห์ถูกด้วยนะเนี่ยข้อที่สี่แล้วแป๊บเดียวเองอะตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คุณอ๊อฟแอฟถามคุณเลยว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุดเป๊กจะแบ่งเงินให้คุณครึ่งหนึ่ง
เป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณไปต่อ
เงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่

เพราะว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทยังไม่พอทำหน้าค่ะ นี่

เอาล่ะสวยเบอร์แรงกันขนาดนี้ไปต่อก็
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่คำถามเราเหมือนเดิมค่ะคุณที่รัก
ของชิ้นไหนราคาถูกสุด

เอาล่ะนี่ครึ่งทางแล้ว

คุณอ๊อฟแอฟเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่และแม่นยำ

นี่คือยายขัดตัวครับเจ๊ อ้าวแกะดูได้แพะม้าดูได้ไหม แกะดูได้ แพะม้าดูไม่ได้

นี่นะ บางท่าน เนื้อเป็นไงอ๋ออันใหญ่อันเดียวเหรอ นี่
อันใหญ่อ่าแบบนี้พี่บอลถูหลังได้พี่ นี่

จารย์ครับเรียบร้อยแล้วครับ อะไรจ๊ะอ๋อขอบคุณจ้ะ

เน่าแล้ว อุ้ย เน่าแล้ว แหมเอียวแบบ โอ้ ย

ของน้าเป็นแผ่นใยบวบขัดผิวธรรมชาติ

แกะเลยนี่ ขัดผิวธรรมชาติ นี่ไง ขัดยังไง

แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ค่ะ จ๋า ของพี่ดีกว่าออฟแอป
แต่ว่าเป็นถุงมือขัดผิวแบบแพ็คคู่

ต้องแกะอีกแล้ว เรา ต้อง แกะสิคะมีแรงไหมเนี่ย
เออเป็นถุงมือ

นี่เลยสวมเข้าไปสองข้างแบบแพ็คคู่

อ่าอ่าใช่

ยี่ห้อเดียวกันของพี่ถูกกว่า ค่ะอันนี้ถูกสุด
ของผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด

ใยขัดตัวทั้งสามแบบสามสไตล์
ชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาละขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ
เข้าไปอาบน้ำที่อ่างเลยค่ะ
เอาอะไรเป็นมาตรฐานวัดว่าอะไรถูกสุด

แบบเด็ดกีบกุหลาบตอนสมัยเรียน

พี่นุ้ยปกติพี่อาบน้ำเองป่ะคะ

ถ้ามีเวลาก็อาบด้วยกันบ้างเฮ้ยไม่

พี่มันก็ต้องมีอะไรถูแล้วพี่ใช้อะไรถูอะฮะ ใบข่อยครับ โอ้ยไม่ใช่ปลาไหลนะพี่ เฮ้ยเมือกพี่เยอะพี่เหงื่อต้องรูด ต้องใช้

ไม่ต้องใช้พวกนี้ถูหรอก เป๊กก็ใช้ถู ใช้อะไรถูอะ แล้วหนูใช้อะไรถู ขัดกันกำแพง นี่มันใช้กับ ใช่
พวกวัวพวกควายข้างหลังอย่างนั้น
ดูสิ้นคิดมากอะแล้วมันก็มาออกตรงเนี้ยดูซิว่าวิธี
นี้มันจะเป็นผลบวกหรือผลลบของคุณอ๊อฟแอฟ
เลยที่อันแรกนี้ค่ะใยขัดตัวทรงยาวที่คุณอ๊อฟแอฟไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท

และแผ่นใยบวบขัดผิวแบบธรรมชาติที่คุณอ๊อฟแอฟนับเลขแล้วมาลงตรงนี้นะคะ
สิ่งที่คุณอ๊อฟแอปเลือกราคาอยู่ที่ สามสิบห้า บาท
สุดท้ายถุงมือขัดผิว ที่คุณไม่ได้เลือก
ต้องแพงกว่าสามสิบห้าบาทคุณ อ๊อฟแอฟครับ

อยากจะรู้เหลือเกินว่าทฤษฎีนับเลขของคุณจะเป็นลบหรือเป็นบวก
ขึ้นอยู่กับถุงมือขัดผิวอันนี้ค่ะและราคาอยู่ที่

คุณก่อนค่ะ

ถ้ายี่สิบห้าเสร็จเลยค่ะถ้าสี่สิบห้า ได้ไปต่อค่ะไปต่อ
และราคาอยู่ที่
สุดยอดเลยน้องรัก
ดีนับเลขเด็ดดอกไม้แล้วแบบมันถูกอะ
เป๊กว่าคุณมั่วคุณคุณรู้อยู่แล้วแต่คุณแบบนับคุณคิดมาก่อนแล้ว

คุณเดาถูก แต่คุณก็ทำได้ดีมากค่ะ
แผ่นใยบวบขัดผิวธรรมชาติเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
คุณคะ คุณผ่านข้อที่ห้ามาแล้วค่ะ

หมื่นห้าพัน บาท คุณอ๊อฟแอฟ คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อตอนนี้
แหมสายตาคุณประมาณถามดิฉันว่า
ดิฉันจะถามคุณทำไมบ่อยกับการที่คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
คุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่าคุณจะไปต่อใช่ไหม
ใช่ ไปต่อค่ะพี่

ตัดสินใจไปต่อ งั้นพูดดังๆเลยว่าคุณจะไปต่อไปค่ะ

เย้ ถ้าไปต่อค่ะเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ค่ะ
เพราะข้อต่อไปเพิ่มมูลค่าเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่คำถามยังเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคา ถูกที่สุดคะ
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ เอาละสิเมื่อคุณอ๊อฟแอปเลือกไปต่อไม่รอแล้วนะคำถามแจ็คพอตก็อยู่แค่เอื้อมไม่รู้ว่าคุณอ๊อฟแอป
จะตอบถูกเพื่อไปสู่เงินแสนอย่างที่หวังได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอลุ้นคือคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากซิสเลอร์สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ปลาชุบเกล็ดขนมปังทอด
สเต็กหมูปาปริก้า

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ซื้อมอไซค์มาใหม่ กำลังแซฟ รุ่นไหน
ซื้อมอเฟซมาใหม่กำลังแซฟเลยเวสป้าดิพี่แซฟเลยโหก็มาเต็มที่เลยเจอกลุ่มไว้รุ่นแถวบ้าน
ผมก็ถามเลย ถามธรรมดาพี่พี่รู้จักเวสป้าป่ะ ไม่ตอบผมทำนิ่งๆผมก็อะไรวะผมก็บิดไปใหม่
แอดวนกลับมาดูอีกรอบ นึง ถามพี่พี่รู้จักเวสป้าป่ะ นิ่งอีก ผมก็เลยหมันไส้บิด ไปหนักเลยแป๊ด กลับ มาอีกรอบนึง ไม่ตอบ โมโห
คราวนี้หลุดโค้งพี่ โอ้โห ล้มมาดิ วัยรุ่นกรูมาเลยจะกระทืบผมผมบอกพี่พี่อย่าทำอะไรผมเลย
ที่ผมถามไม่ได้กวนพี่หรอกผมถามว่าพี่พี่รู้จักเวสป้าหรือเปล่า ผมแค่อยากรู้ว่าเบรกมันอยู่ตรงไหน ถามทำไม โอ้ยบ้าเอ้ย